นาฬิกาสามสิบสี่นาทีช่วงนี้มาเอาใจช่วยคนกำลังจะคลอดลูกกันหน่อย
ใช่ค่ะพาไปทำคลอดกันบนรถแท็กซี่เลยนะคะ

เจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงได้รับแจ้งมาบอกว่ามีหญิงแก่
หญิงท้องแก่ใกล้คลอดบนรถแท็กซี่ในซอยเอกมัย ยี่สิบสอง ค่ะ

แล้วเนี่ยค่ะรถแท็กซี่สีเหลืองหมายเลขทะเบียนททหารสเสือ
มีนายนัทธวุฒิกระต่ายทองวัยสามสิบสองปีเป็นโชเฟอร์
ในรถเนี่ยมีผู้หญิงนอนอยู่เบาะหลังสภาพน้ำคร่ำไหลนองเต็มพื้นค่ะ
ที่สำคัญคือศีรษะเด็กโผล่ออกมาจากช่องคลอดแล้ว
เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็ต้องสวมบทแพทย์จำเป็นนะคะ
ทำคลอดจนเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลตำรวจก่อนเลย
แม่เด็กเนี่ยทราบชื่อภายหลังก็คือนางสาวเบนเจวันดอนทองแดง
วัยยี่สิบสองปีเป็นชาวสะแก้ว
นายนัทธวุฒิโชเฟอร์แท็กซี่เล่าเหตุการณ์ด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นมากเลยนะ
บอกว่าเขารับผู้โดยสารหญิงท้องแก่มาจากซอยเอกมัย๓๐
จะไปส่งที่โรงพยาบาลตำรวจอยู่พอดีนั่นแหละ
ระหว่างทางผู้หญิงก็ร้องโอดโอยบอกว่าโอ๊ยเจ็บท้องเจ็บท้อง
แล้วน้ำคร่ำก็แตกออกมาเต็มรถ
โอ้โหตกใจมากทำอะไรไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไงอะ
รีบโทรไปขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่เลยค่ะ
ซึ่งสำหรับคนขับแท็กซี่เนี่ยนะหรือว่าโชเฟอร์เนี่ย
เขาบอกว่าถ้ามีคนท้องแก่มาคลอดในรถ
เขาบอกเป็นความเชื่อว่าโชเฟอร์เนี่ยกำลังจะได้รับโชคใหญ่
เลยบอกว่างวดนี้ซื้อสลากกินแบ่งแน่นอน โธ่
ทะเบียนทะเบียนททหารสเสือ
ทะเบียนรถนะเราบอกทะเบียนรถนะ